ไม่ใช่ อ๋ออันนี้เป็นงานแบบ งานอะไรคะเนี่ย
นะครับ น่าจะ รุ่นพี่รุ่นน้องไม่ใช่เหรอคะ

พี่เต๋อเป็นเจ้าชายของใหม่ไหมคะวันนี้?
ใช่ค่ะใช่ใช่ อันนี้คือ
วีดตั้งแต่สวนดอกไม้มาถึงตรงนี้
อ่า

เพราะว่าไม่ได้แบบมาทำอะไรอย่างนี้นานมากแล้ว
ค่ะ เพราะพี่เขาคุกเข่าลงไปนี่คือแบบ inner ได้เลยไหม

กรุบกรับกรุบกรับ จริงไหมเนี่ยพี่เต๋อ ก็กระแทกพื้นลงไปแรงนิดนึง

ฮะเป็นซีนแบบขอความรัก ได้ได้มีการ

มันร้อนขึ้นป่ะคะ ครับผม พี่เต๋อขอความรักขนาดนี้น้องใหม่ให้ไหมคะ ใหม่ให้ยังคะ อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ให้ไปแล้ว

ก็ตั้งใจให้คนมีความสุขเนอะเห็นอะไรอย่างนี้ ใช่ฮะ แต่ปกติก็เป็นคนคู่หวานๆอยู่แล้วไหมคะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะครับ ปกติก็หวาน หวานกันอยู่

ก็ผมเป็นคนชอบทานของหวานอยู่แล้วครับ
ตรงไอติมนี่ก็คือก็ต้องมีอยู่แล้วครับ
แล้วก็เวลาเราไปไหนด้วยกันเราก็มักจะ ทาน ของหวาน ใช่ ชอบ ชอบชอบของหวาน

ลงใช่ จับมงจับมือด้วยอะค่ะ

จริงแบบถ่ายรูปกันก็แบบ
เนาะแบบตั้งกล้องแล้วจับเวลาเลยรีบวิ่ง
คือถ้าจับมือมันเป็นเหมือนคล้ายๆ signature เราอยู่แล้ว ใช่ ใช่ค่ะมันมาจากเหมือน
ตอนที่เราเจอกันตอนละครอะไรเงี้ยเราก็จะจับมือก็จับมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย เองเหรอคะ ไปกันสองคน ใช่ครับ อ่า
ครับใช่ครับ ตั้งตั้งเวลา

เยอะครับ เม้นหนึ่งบอกว่าอยากเห็น หน้าลูกละของเขา

จริงป่ะครับ ไปไกลนิดนึงไหมอะ นุ่นบอกนุ่นบอก รู้ เราเหรอ

เราก็แบบเหมือนแบบเราก็มีเวลาเรียนรู้กันไปเรื่อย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

ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าแบบก็แชร์กันเพราะว่าผมใหม่ชอบมาก
สถานที่มันสวยมากก็เลยแชร์ค่ะ
ปีใหม่ยังไม่ได้คุยไม่ได้วางแพลนอะไร
อยู่แล้วค่ะ เป็นลูกชายของแม่ พี่ใหม่ไปด้วยแม่น้องใหม่ อ๋อก็ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
แต่ก็แบบเหมือนแบบได้เจอกันได้รู้จักกันก็คุณแม่น้อง

ครับ ก็ เราไม่ได้ไม่ได้ plan อะไรเนาะ
ก็เหมือนแบบเราก็อยากจะให้มันแบบเป็นไปตามธรรมชาติของมันนะครับ
มันก็ ค่อยไปค่อยเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับไม่ได้รีบ
พอเวลาคนลุ้นเยอะๆอย่างเงี้ยแบบมีการคุยกันไหมคะว่าแบบเอ้ยเราจะยังไงต่อไป
ไม่ไม่

แล้วก็เหมือนทำทุกวันให้มีความสุขขึ้นไปเรื่อย ใช่ค่ะ

ว่าวันนี้อยู่กับใหม่พี่เต๋อก็มีความสุข

แล้วมองหน้าฉันทำไมอะ ไม่หนูอยากนัดคุยแล้วแบบคุย
กันนะมันน่าจะมันน่าจะยะเรื่องมันยาว ใช่ค่ะ เออเออเออเออ เออ ขี้อ้อนไหมคะ ขี้อ้อนไหมคะ ลุง

ก็บางครั้งเราก็แบบเหมือนแบบเวลาเรา

ก็ต้องทุกคนมันก็ต้องอ้อนครับครับ

ถูกไหมใช่ไหมฮะมาแล้วค่ะพี่แจ๊ค เอาเป็นว่าขอบคุณแฟนคลับไหมคะหลายคน เชียร์อะไรอย่างเงี้ย ได้ โอ้จ

ครับทั้งแฟนคลับเดี่ยวแฟนคลับคู่เลย
ถ้างั้นรบกวนแพนกล้องไปทางพี่ก้าวเลยฮะ ครับ

ค่ะ

ทำงานค่ะทำงานเก็บตังค์ไปเที่ยว

ยังไม่บอกเราค่ะ น้องใหม่อยากได้สักวงไหมคะอ้อนตอนนี้ได้เลย

เอออะไรก็ไม่รู้ขอโทษ
ไม่ insert เลยเหรอ ไม่ insert

ขอสายตากล้องนี้ด้วยนะพี่เต๋อพี่ไผ่โอเค โอเคครับ ใส่มากคุณพี่แจ๊ค เต๋อมา ไม่คนละ
อ๋อถูก สลับกันสลับกันสลับกัน ซับให้กันหน่อยสิอีกแล้ว

โอ้ยขออนุญาตจ้าครับผมมือถือจ้าครับผมพร้อมนะครับเตยครับ ไล่จากฝั่งนู้นก่อนเลยค่ะ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนู้นมา ตรงนี้ครับผมข้างล่างครับข้างล่างครับข้างล่างครับ ซาซาไป

ดาวิพี่เต๋อของ

ออกเลยอะ ไม่เหงื่อไม่ออกเลยเนี่ย ไม่ออกไหมอะ
ดีจ้า สวัสดีจ้า

อยากจะบอกว่างานพังมากค่ะแม่ อะมามา เอา
เต๋อใหม่ใหม่เต๋อมาเลยค่ะ